นายวัฒนาอัศวะเหมขอโอกาสเดินทางกลับมาต่อสู้คดีทุจริตการก่อสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียจังหวัดสมุทรปราการครับ
หลังจากมีการหนีไปกบดานต่างประเทศนานกว่า แปด ปีครับ
ทางด้านของแก่นำนวชทำบุญให้ผู้เสียชีวิตสลายการชุมนุมปี สองพันห้า
ระบุ หก ปีความตายของนวชถูกละเลย
เพราะบ้านเมืองยังสองมาตรฐาน พร้อมยืนยันเดินหน้าทวงความยุติธรรมให้กับผู้เสียชีวิตจนกว่าจะสำเร็จ
สารทหารนัดแปดผู้ต้องหาคดีความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบหกของกฎหมายอาญา
โพสต์เฟซบุ๊คใส่ร้ายคอสชให้มารายงานตัวในวันที่ สาม มิถุนายนนี้
พร้อมอนุมัติฝากขังผลัดสองนางสาวณัฐิกาวรไทยวิทย์กับนายหฤทธิ์มหาทนในคดีหมิ่นสถาบันต่อไป